มาดูลูกไม้ตกใต้ต้นเลยดีกว่าของพี่ตุ้ยธีรพัฒน์นั่นเองค่ะ
พี่ตุ้ยเป็นทั้งนักร้องทั้งนักแสดง
แล้วลูกไม้ที่ว่านี่ก็คือน้องไตตันลูกชายวัยแปดขวบนั่นเองค่ะ
ก็มักจะเห็นคลิปลูกชายเล่นดนตรีบ่อยเลยนะคุณ
พอไปถามพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยบอกว่าลูกชายเนี่ยก็ไม่ได้ชอบหรอก
แต่เป็นเพราะว่าเขากับภรรยาเนี่ยพยายามหากิจกรรมให้ลูกทำ
เพราะว่ากลัวลูกเนาะสมัยนี้เด็กจะติดเกมออนไลน์

แต่ว่าหากว่าเขาชอบอะไรคุณพ่อยินดีสนับสนุนเต็มที่ไม่มีบังคับค่ะ
แล้วชอบเปียโนไหมลูกก็ยัง

ชอบดูรีวิวพวกแบบเกมออนไลน์
แต่อยากให้เขาใช้เวลาที่ที่
ที่ช่วงนี้แล้วกันนะครับในการที่จะทำกิจกรรม
ถ้าเขาชอบแล้วก็หลงไหลในมุมของเกม
จนจนปิดโอกาสในการไปทดลองในด้านอื่นเนี่ย
ก็น่าเสียดายใช้คำนี้นะครับ
ถามว่าถ้าจะห้ามไปเลย
แล้ววันหนึ่งเขาบอกว่าเขาชอบเกม
ผมก็คิดว่ามันก็จะเป็นทางเลือกของเขา
เขาบอกว่าต้องให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยหมั่นสังเกตพฤติกรรมของลูกนะคะ
ลูกชอบอะไรเราก็ควรผลักดันแล้วก็สนับสนุนเขาให้เต็มที่
อย่างว่าไปเด็กเล่นสมัยนี้นะเล่นเกมเนี่ย
ก็มีอาชีพที่ต่อยอดจากเกมออนไลน์มากมายเลยเหมือนกันนะคะ